เอาไปต่อกันเลยที่กำแพงเพชรวัยรุ่นแหมโจแค้นไปขี่รถจักรยานยนต์
รัวยิงอริเขากลางบ้านกลางเมืองไม่กลัวกฎหมายเสียงดังสนั่นแบบนี้ครับ
ตอนนี้มันจำเปิดหลายอย่างมากเนี้ยใครที่สุดสุดอยู่กับนี้

เออคุณคุณก๊อฟคะอันนี้เขามีเอ่อการตั้งตั้งกองถ่ายภาพยนตร์หรือเปล่าคะหรือ ค่ะ

เออแล้วนับไปนับมาเจ็ดนัด

ยังไม่ชัวร์มิดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ
นัดคุณผู้ชมแล้วตะโกนออกมาดิออกมาถาม

เออใครจะออกแหมมีการขี่ไปยิงขี่แล้วย้อนกลับมายิงอีก
นะฮะแล้วก็เอารถจักรยานยนต์เป็นเกาะกำบังแล้วจะไปยิงเขาอีก
ใครจะไปออกมาไปท้าเขาออกมาออกมาแบบนี้
นี่มันอะไรกันมันบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงนะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนอันนี้เป็นกล้องริมถนน
คืออะไรกันก็ไม่รู้วัยรุ่นเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคัน
บึ้นไปบึ้นมามาจอดโต้เถียงกันเสียงดังออกมานี่ออกมานี่
แล้วก็เอาปืนไล่ยิงกันปั้งปั้งปั้งปั้ง
ทำกราฟิกเห็นแล้วว่าเขามีการยิงกันเจ็ดนัดด้วยกัน
แต่ว่าเจ็ดนัดเนี่ยเขาขี่วนไปวนมาอยู่สามรอบ
ระหว่างวนไปก็ยิงไปนะมีเสียงดังขึ้นมาแบบนี้
แต่จริงแล้วมันมีมากกว่าที่เราได้ยินได้ฟังนะ นะ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยเขายิงไปสิบห้านัดนะแต่เราเอามาให้ได้ยินได้ฟังบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะ
แต่สิบห้านัดเนี่ยเราไม่ทราบว่าเป็นฝ่ายไหนบ้าง
มันปุ้งปั้งปุ้งปั้งแบบนี้ไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นมีปืนออกมากี่กระบอก
ฝ่ายนี้ก็ยิงไปไม่รู้ว่ามีปืนกี่กระบอกเหมือนทั้งสองฝ่ายยิงใส่กันนะครับ
มีใครเป็นอะไรไหมเนี่ยอ่านะฮะคือเรื่องราวเนี้ยเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไร
บอกไว้ที่นี่เขาเอามาโพสต์คลิปพร้อมข้อความบอกว่าเมืองคนแกร่งอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคมตอนตีสามสี่สิบเก้านาที ไม่นอนเหรอ
นะฮะไล่ไปจนถึงเกือบตีสี่เห็นไหมตอนนาฬิกาในวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
คือยิงกันลั่นบ้านลั่นเมืองไม่กลัวต่อกฎหมายประชาชนเขาก็นอนไม่ได้กลัวมันปืนอะเนอะ
กระสุนมันจะไปเข้าบ้านใครก็ไม่รู้อะนะครับวอนตำรวจปราบรามให้หมดวัน
จะมีการก่อเหตุซ้ำคือล้างแค้นกันนะครับอะทีมข่าวล่าสุดเมื่อวานลงไปกับตำรวจแล้ว
ไปเจอไปเจอเจ้าของบ้านที่มีกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นไปคุณสมโพงอายุห้าสิบสองปีแล้วบอกว่า

สักพักปืนปึ้งอย่างนี้

ไม่กล้าออกไปดูไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก่อนว่า

กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะร้านบ้านเขาเนี่ยอยู่ริมถนนไง
วอนจะให้ตำรวจเร่งจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วอยากจะให้แบบตอนกลางคืนมีตำรวจสายตรวจแวะเวียนมาดูแลกันหน่อย
เพราะเส้นนี้มันเปรียวแล้วมันมีวัยรุ่นมารวมตัวกันมาก่อเหตุบ่อย
ล่าสุดตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจมาก
มายิงกันแบบนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบนะข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
แล้วจะติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มโจพวกนี้มาดำเนินการตามกฎหมายให้ได้
จะได้เข็ดหลาบกันสักทีนะครับ